คุณผู้ชมเชื่อเรื่องลี้ลับไหมอะนะเชื่อเรื่องความฝันเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า
หลายคนจะคิดว่าเออฝันร้ายจะกลายเป็นดีแต่บางทีฝันร้ายมันก็กลายเป็นร้าย
คือภรรยาฝันค่ะฝันบอกว่าอยู่ดีที่บ้านเนี่ยนะคะมีคนมาเต็มบ้านเลย
เหมือนกับมีการจัดงานอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วก็อยู่ดีดีเนี่ยนะคะ
ได้ยินเสียงหมาหอนตลอด อืม ได้ยินเสียงอีกากากาบินผ่านแล้วก็ร้องตลอดเลยอะ ครับ
ชาวบ้านเขาก็ถือเขาเชื่อกันว่าเสียงการ้องเนี่ยเป็นแบบลางบอกเหตุ
จะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นที่บ้าน บ้านหลังนี้ค่ะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ อืม
ภรรยาบอกว่าพอเนี่ยฝันเห็นมีเสียงหมาหอนมีเสียงอีกา
ถัดมาสามีไปผูกคอตายครับมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นจริง
เนี่ยค่ะชาวบ้านไปพบศพนายอภัยดอกพิกุลอายุเจ็ดสิบสี่นะคะ
ผูกคอตายอยู่ใต้ต้นคูณในวัดโพวรารามถนนโพศีเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
ต้นคูณที่เกิดเหตุอยู่หลังอุโบสถทางทิศตะวันออกแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยเจดีบรรจุอัฐินะคะ
ผู้ตายใช้เชือกไนลอนสีเขียวผูกคอกับกิ่งต้นคูณคือห้อยตรงเตงเลยอะค่ะ
ใส่เสื้อวอร์มสีเทากางเกงขาสั้นสีขาว
ใต้ต้นคูณมีรองเท้าฟองน้ำของผู้ตายถอดวางอยู่
เจ้าหน้าที่ต้องปีนขึ้นไป ตัดเชือกนำร่างลงมา
จากการชนสูตรไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
คาดว่าเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจ
เสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ภรรยาของผู้ตายค่ะนางแพรวพันธ์ดอกพิกุลอายุหกสิบ
เห็นศพของสามีแล้วช็อกเลย
แล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่าสามีเคยทำงานขับรถรับจ้างเลี้ยงครอบครัว
ตอนนี้อายุมากค่ะก็เลยเลิกขับรถ
ลูกก็เลยดูแลครอบครัวแทนบ้านอยู่หน้าวัด
ห่างจากจุดที่สามีไปผูกคอตายแค่สองร้อยเมตร
ปกติสามีมีโรคประจำตัวก็คือปวดขา
แล้วพูดกับภรรยาอยู่บ่อยว่าน่าจะตายไปซะนะ
เหมือนกับตัดเพาะน้อยใจตัวเองอะไรแบบนี้
ภรรยาบอกว่าก็คอยให้กำลังใจสามีมาตลอดนะคะ
พาไปหาหมอรักษาอาการปวดขา
สามีก็ขี่จักรยานออกกำลังกายทุกเช้า
ก็ขี่ออกมากับหมาที่เลี้ยงไว้แต่ภรรยาบอกว่า
มันมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นหลายเรื่องเลย
เมื่อคืนก่อนเกิดเหตุฝันฝันว่ามีชาวบ้านมาเต็มบ้านไปหมดเลยนะคะ
เหมือนกับที่บ้านจัดงานอะไรสักอย่างแต่ก็อะไม่ได้คิดอะไร
มาก็จบไปไม่ได้เอกใจ
เมื่อวานตอนเย็นกลับจากกลับมาบ้านมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นค่ะ
หมาที่เลี้ยงไว้ในบ้านเป็นตัวโปรดของสามี
อยู่ดีดีก็หอนแล้วมันหอนแบบไม่ธรรมดาค่ะ
หอนไม่หยุด หอนแบบนี้เลย
เวลาหกโมงเย็นตรงกับช่วงเคารพทงชาติพอดี
หมาหอนเสร็จอีกาบินโฉบหน้าบ้านแล้วก็ร้องดังลั่นเลยค่ะ

แล้วเธอก็บอกว่าคือเคยได้ยินมาเนอะว่าเวลาอีการ้อง
เวลาแบบมาที่บ้านอะไรแบบนี้เป็นลางไม่ดี

ภรรยาก็บอกว่าก็คุยกับสามีปกตินะ
แต่สิ่งที่เธอพูดประโยคสุดท้ายกับสามีก็คือ
อย่าไปขอเงินจากน้องสาวที่โคราชนะ

สามีก็ไม่ได้พูดอะไรก็เงียบ
ก็ขี่จักรยานไปออกกำลังกายตามปกติ

สักพักหนึ่งสายสายมีคนมาบอกว่าสามีผูกคอตายแล้ว
บอกช็อกมากตกใจมากนะคะ
นายทองจูมเกตอายุห้าสิบสามปีเป็นจิตอาสาที่วัดโพวรารามบอกว่า
ตอนเช้ากำลังกวาดลานวัด
ล้างห้องน้ำที่วัดอยู่ก็ปกติเหมือนทุกวันนะคะ
แต่เธอแต่ได้ยินเสียงร้องเป็นเสียงผู้หญิงร้องนะ
ว่ามีคนตายมีคนตายก็เลยรีบวิ่งไปดูค่ะ
บ่ได้สนใจนะปกติก็เห็นเล่าสมือยามมือเศร้ายามมือแรง
ครับเรามาออกกำลังนะครับมาออกกำลังกาย
พอดีมื้อเช้านี่ประมาณแปดโมงสี่สิบห้าหรือรอเก้าโมงประมาณประมาณ
โดยประมาณมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งมาจากข้างนอก
เขาสิมาของน้ำครับเขาก็มาแกไปของน้ำ
เขาก็เลยย่างรัดปลาไปเขาก็เลยเห็นผมเขาก็เลยเห็นเห็นเขาก็เลยห้องเอิ้น
เห็นศพบ่ค่ะ ครับเห็นเพราะเราผูกหอยอยู่
อืมชาวบ้านก็จับกลุ่มคุยกันนะคะก็วิจารณ์ถึงเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ชาวบ้านบอกว่าลานต้นคูณหลังโบสถ์ต้นนี้นี่ไม่ใช่คนแรกค่ะที่มาผูกคอตาย
ครับ ก่อนหน้านี้มีคนมาผูกคอตายแล้วนะคะ สำหรับนายอภัยเนี่ยเป็นรายที่สอง
คือก่อนหน้านี้เคยมีชาวบ้านมานอนใต้ต้นไม้ตรงนี้ คือรายหนึ่งมานอนแล้วตายไปเฉย
อีกรายหนึ่งถูกทำร้ายร่างกายแล้วมานอนแล้วก็ตายไปตรงนี้
ส่วนนายอภัยคนนี้เป็นรายที่สองที่มาผูกคอตาย แล้วจุดเดียวกันเลยอะค่ะ
อาจจะต้นไม้คนละต้นแต่บริเวณตรงนี้ใกล้ใกล้กันเลย
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องอาถรรพ์อะไรตรงนี้หรือเปล่าส่วนลางสังหรณ์เช่นภรรยาฝัน
หมาหอนต่อเนื่องอีกาบินผ่านอีการ้องเสียงดัง
ชาวบ้านเขาก็ไปเล่าต่อต่อต่อต่อกันไงก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ
บางคนก็เชื่อว่านี่แหละมันเป็นลางบอกเหตุตำรวจสพเมืองอุดรธานีบอกว่า
ผู้ตายอาจจะน้อยใจภรรยาค่ะที่ไม่ให้โทรศัพท์ไปหาน้องสาว
บอกว่าอย่าโทรไปนะอย่าไปขอเงินนะ หรือไม่ก็อาจจะเครียด
อาการเจ็บป่วยของตัวเองนะคะเพราะว่าเดิมเคยทำงานได้
ขากลับมาทำงานไม่ได้ขับรถไม่ได้
ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าเป็นสาเหตุอะไรกันแน่
แต่ว่าภรรยาของผู้ตายก็บอกว่าก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายอะไร